แม่บ้านประจันบาน

ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับพิธีกรหนุ่มลูกครึ่งเจมส์กิจเกษม
ขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่ที่สองแม่บ้านจะโฟกัสเป็นพิเศษ
วันนี้เขาจะมาเปิดเผยถึงตัวตนปนความน่ารักที่ทำให้สาวๆฟินด้วยเรื่องอะไรกันบ้าง

ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้นะคะน้องเจมส์
สวัสดีครับพี่อ๋อมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณน้องครั้งที่แล้วเพื่อนคุณน้องมาทำให้พวกพี่

มาก น้าฝรั่งใช้คำว่าเสถียร แต่อย่าว่าไป เลโอเขาเคยบอกไงว่าเจมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง เอ อพูดไม่รู้เรื่อง เสถียร ครับ ครับ อะไร เออใช่เขาบอกงั้น จริง
บางเวลาครับบางเวลาบางทีเวลาผมคึกหรือตื่นเต้นหรือว่าแบบว่าอยากจะพูดอะไรบางอย่าง
ผมเป็นคนพูดแล้วแบบอัดทีเดียวยาวพูดเร็วแล้วก็กลายเป็นไม่รู้เรื่องครับ

ด้วยหรือเปล่าเวลาพูดไง ในอัลบั้มเขาถึงต้องแรปไง

เพราะว่าตอนนั้นพูดไม่รู้เรื่องร้องไม่ได้ก็เลยต้องแรปป่ะ
เป็นเด็กฝรั่งที่เข้ามาไทยใหม่ก็เลยต้องแรป
แล้วด้วยความที่ว่าภาษาอังกฤษผมเองก็ยัง
แข็งแรงอยู่พูดเก่งด้วยแล้วรวมถึงว่าชอบเพลงด้วยก็เลยกลายเป็นได้แรป
อ่า ถ้างั้นถ้างั้นแนะนำตัวเอง ลองไหม ได้

ฮะ โอเคนะ ยังโอ้พี่ออมครับผมครับผมโอ้โหยังดีมีคนเชียร์ก่อน โอ้ยสุดยอดอะ
ก่อนได้ได้ร้องด้วยนะครับ โอเคนะครับห้าสี่สามสอง

ค่นี้พอแค่นี้ พอ มาแบบน่ารักน่ารักพอพอดีมาแบบพิธีกรผู้หญิงสองคนสวยไง ชอบอันหลังอะ ไม่

ตอนนั้นท่าที่ดังที่สุดอะไรว่าเราได้เต้นมา

เล่นละครเล่นซีรีส์แล้วก็พิธีกรก็รับอยู่บ้าง
แล้วก็ส่วนตอนนี้เพิ่งมาเปลี่ยนบทบาทใหม่เลย

โอเซเว่น ร้อยเจ็ดครับ ยากไหมดีเจกับงานอื่นๆที่เราเคยทำมา
ยากครับเพราะว่าอย่างแรกเลย
ผมพูดเร็วไง ปกติเวลาเราคุยกันมองหน้ามองตาอย่างเงี้ย
เราจะพอเดาออกว่าเขาพยายามจะสื่อสารอะไร

นานมากก็จากตั้งแต่สิบหกตอนนี้ผมยี่สิบหกแล้ว
ครับก็ เผลอแป๊บ ครับแป๊บเดียวครับ

ใช่ครับ คือด้วยความที่ผู้ชายกันเองมันเล่นกันแรงนะพี่เนอะเวลาเจอกันก็ต้องแบบ นี่มันน่าทำตัวหน้าเหมือนไส้มันต้องโดน ทำอะไรอะ อย่างเงี้ยเหรอ คือเราอะชอบไปแกล้งคนอื่นหรือคนอื่นแกล้งเรา อะฮะ แต่เรา คือคนอื่นชอบพูดแหย่ผม พอแหย่ ปุ๊บผมก็จะแบบอะผมขี้ขี้เกียจพูดไงสมัยก่อนเป็นเด็กฝรั่งแบบไม่ค่อยพูดมากอะอะไรเงี้ย
ก็อะเราดัก แกล้งมาเลยอะไรเงี้ยก็แกล้งมันก็แกล้งบางครั้งก็มีแบบ minimum มีแบบ medium แล้วก็มีแบบ advance
แล้วแต่เคสไปครับ ชอบแกล้ง ชอบแกล้งคนอื่นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราฟังฝ่ายเดียวไม่ได้ เราไปแบบว่าถามน้องเมาส์ดีกว่าว่าชอบแกล้งอะไรยังไงเพื่อนสนิทกันขนาดไหน อะไร ใช่ใช่ ครับ
สิคะ เมามาเลย สวัสดีครับเมาส์ณชานะครับพูดถึงเจมส์ครับเจมส์เป็นเพื่อนรักผมนะครับ
ถ้าใครที่ไปคุยกับมันนะครับต้อง เอาสามเอาสี่หารเลยครับ
เพราะว่ามันจะพูดอะไรที่เวอร์วังอลังการไปเยอะมากครับ
เช่นตอนนั้น เจมส์เขาเพิ่งออกรถมาใหม่ๆนะฮะ
ซื้อรุ่นไหนมา บอกรุ่นท็อปเลยเพื่อน
คุณท็อปแบบท็อปสุดเลยอะไรอย่างเงี้ย

พออีกวันผมก็นั่งนั่งรถไปกับมันบอก เจมส์ รุ่นท็อปมันเป็นอย่างนี้เหรอวะ
รุ่นท็อปมันต้องไขกระจกอย่างนี้เหรอ หมุนเหรอ?
บอกเออนี่ไงรุ่นท็อปแต่ผมลองเข้าไปอ่านในเว็บดู
เฮ้ยอันนี้มันรุ่นโลสุดนี่หว่าอะไรเงี้ย
เจมส์จะเป็นคนที่ เรียกว่าเห่อแฟนไหม
คือมันก็เห่อนะแต่ว่ามันไม่ได้เอามาเห่อแล้วก็เอามาโม้กับเพื่อน
มันจะเห่อในตัวของมันเองเหมือนกับเด็กที่เพิ่งได้ของของของเล่นใหม่อย่างนั้นนะฮะ
มันจะชอบเซอร์ไพรส์ผู้หญิงครับอย่างเช่นไปเจอครั้งแรกอย่างเงี้ย
ก็จะเอาดอกไม้ช่อใหญ่เลยดอกไม้กุหลาบสีขาวอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปรับเขาที่สนามบินอย่างเงี้ย
ครับก็ด่าเขามาเยอะแล้วครับก็ชมเขาบ้างครับ
คือด้านดีมันก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีมีเยอะด้วย
เพราะว่าเจมส์เนี่ยเป็นเพื่อนเพื่อนรักคนเดียวของผมเลย
เขาไม่เคยที่จะเอารัดเอาเปรียบผมเลยไปไหนด้วยกันก็ได้

ทำงานด้วยกันเมื่อไหร่ก็มีความสุขอะไรอย่างนี้
ผมว่าเขาเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่งเลยนะครับ

จบสวยจบสวย
เมื่อกี้นี่แทบจะหลุดโค้งตกเหวแล้วนะ
นี่ยังดีมันเลี้ยงกลับมานะมันงั้นแย่เลยนะ
เป็นเพื่อนที่ดีมาก

อย่างเรื่องรถเนี่ยผมเคยไปซื้อมาผมก็ซื้อตัวตัวต่ำใช่ไหม
แบบตัวอิเล็กทรอนิกส์บางตัวที่แบบในรถที่มัน

อะไรอย่างเงี้ย เออก็แบบว่านั่งมาตั้งนาน

ขาวไปรับที่ สนามบิน อะไรอะ แล้วต้องรอไป รับเออเป็นคนโรแมนติกขนาดนั้นเลยเหรอ หรือขี้เหอะ จริงๆผมเป็นคนผมเป็นคนไม่ไม่ผมเป็นคนไม่โรแมนติกพี่

เพราะว่าถ้าเราถูกปฏิบัติดีเยอะแบบนี้

จริงๆมีวาเลนไทน์ก็เพิ่งให้ไปอยากให้โฟกัสทุกเทศกาลด้วยนะ ทุกเทศกาล
ไม่ใช่โฟกัสแค่แบบวันแรก ๆ ที่จีบกัน ขอบคุณครับพี่ไอ

กว่าเลโอเยอะอะ ครับผมเพราะว่าคนมันจนมันต้องพัฒนาครับผม ถ้า
เกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากจะติดตามนะคะรายการย้อนหลัง
แต่วันนี้เนี่ยมันน่าเสียดายอะ

พรุ่งนี้มาเมาส์กันใหม่นะคะแล้วก็ไปล้วงความลับของน้องเจมส์ต่อ
ความลับเยอะเปล่าความลับเยอะเปล่า ไม่รู้สินะ
โอเค วันนี้ยังไงคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ ลาไปก่อน
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะแม่บ้านประจันบาลเวลาเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ